เมื่อวานนี้ทั้งทหารแล้วก็ตำรวจค่ะได้มีการสนที่กำลังร่วมกันนะคะ
ลงพื้นที่ชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อไปทลายพื้นที่ที่มีการ
ยาเสพติดปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะเพราะว่ามีชายคนหนึ่งเขาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจและก็ทหาร

สามารถจับกลุ่มชายคนดังกล่าวได้แล้วในวันนี้ค่ะ

ที่ตะโกนโหกเวกวายวายเนี่ยนะคะนั่นก็คือ

เรียกให้ญาติพี่น้องมาช่วยกันล้อมตำรวจ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นสารเสพติด
ในชุมชนใกล้กับวัดหน้าพระเมรุราชิการาม
ตำบลคลองสะบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปจุดเดิมอีกครั้ง
นำโดยตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็ทหารรวมแล้วก็เก้าสิบนายนะคะ
กระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเดิม
พบนายฉัดชัยโตเฉลิม
คนที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้นะคะอายุสามสิบห้าปี
ที่พยายามวิ่งเข้าไปใช้ไม้แล้วก็ก้อนหินคว่างปลา
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะที่ตรวจค้นสารเสพติด

เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ระหว่างการจับกลุ่มนายชัดชัยอ้างว่าที่ทำไป
เพราะว่าตกใจคิดว่าเป็นแก๊งทวงหนี้
แต่ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของนายชัดชัยนะคะ

ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพัทรพัฒน์นุชยวงศ์
ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
การเข้าตรวจค้นดังกล่าวเป็นการปฏิบัติหน้าที่
ในการขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าถูกนายชัดชัยขัดขวาง
ซึ่งก็ต้องดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วย
โดยนายชัดชัยจะถูกดำเนินคดีข้อหาขัดขวางการจับกลุ่ม
ทำร้ายเจ้าพนักงานระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนผู้ที่ตรวจพบสารเสพติดก็จะถูกดำเนินคดี

ผู้ต้องหาที่หลบหนีก็ติดตามตัวจับกลุ่มตัว